รู้จักกับครอบครัวครอบครัวหนึ่งครับ
ได้รับพระราชทานที่ดินจากในหลวงรัชกาลที่เก้า

และพวกเขามีการน้อมนำหลักการเกษตรทฤษฎีใหม่มาปรับใช้
จนทำให้มีความเป็นอยู่มาจนถึงทุกวันนี้
ติดตามพร้อมกันจากรายงานของคุณสิริพักกมลตรายตรึงตรีคูณครับ
พื้นนาที่อุดมสมบูรณ์ขนาด ยี่สิบ ไร่
เป็นนาผืนแรกในตำบลช้างใหญ่
อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช

สำนักทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์
ให้สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม

นำมาจัดสรรให้เกษตรกรเช่าทำกิน

เป็นทายาทรุ่นที่สองของตระกูลพงศิทธิผล
ที่ได้รับพระราชทานที่ดินผืนนี้

หลังได้รับผืนนาพระราชทานแล้ว
ต่อมาแม้ครอบครัวจะมีที่ทำไร่ทำสวน

ตามรอยพระบาทในหลวงรัชกาลที่ เก้า
เช่นการทำปุ๋ยอินซีใช้เอง

เมื่อรวมรายได้จากการเลี้ยงไก่ไข่

ทำให้มีรายได้เข้ามาตลอดปี
แม้ปัจจุบันราคาข้าวจะตกต่ำ
ก็ไม่เดือดร้อน ถ้าไม่มีในหลวงวันนั้น ก็คงจะไม่มีไม่มีที่อย่างนี้ทำ
คนเขายังบ่นเสียดายเขาไม่ได้เขาไม่ได้จับจองครั้งแรก

พอเรามีเข้ามันก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆมากระทั่งเดี๋ยวนี้ จนที่เห็นทุกวันเนี่ย มาถึงวันนี้

คือแปลงผสมพันธุ์ข้าวที่ทายาทรุ่นที่สาม

และก็ส่งเสริมให้เกษตรกรในชุมชน
ซึ่งทำให้ปัจจุบันเกษตรกรนั้นขายข้าวได้ในราคาที่ดีกว่าตลาด
สูงถึง เจ็ดพัน บาทต่อตันค่ะ

ด้วยการผลิตพันธุ์ข้าวที่มีคุณภาพสูง

แทนการผลิตข้าวอายุสั้น คุณภาพต่ำ
โดยมุ่งมั่นที่จะสืบสานและถ่ายทอดหลักการเศรษฐกิจพอเพียง
และเกษตรทฤษฎีใหม่ให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้

เพราะสามารถทำให้ชีวิตดีขึ้นได้จริง
และเพื่อสืบสารพระราชปณิธานของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ที่ต้องการให้ชีวิตประสบกนิกรชาวไทย
มีชีวิตที่มีความสุข พ้นจากความยากจน
นะครับเรามีทุกวันนี้มีที่อยู่มีที่กิน
ก็เพราะพระองค์ท่านนะครับให้เรามา
เราประสบความสำเร็จเรา เราทำอะไรเราก็อยู่บนพื้นดินของท่าน
ดังนั้นความภูมิใจมันก็อยู่ที่พื้นแผ่นดิน
แล้วก็จะรักษาพื้นที่พื้นดินของท่านไว้ ตราบเท่าชีวิต
สิริภักกมลไตรตรึงตีคูณข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน